อีกหนึ่งเรื่องคราวนี้ต้องระวังเตือนภัยกันสำหรับสาวๆ โดยเฉพาะเลย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นจะเลยค่ะ
ห้างดังย่านหนองบัวลำพูนะคะ
มีชายโรคจิตเขาพยายามจะทำอะไรไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
อื้อหือ

อีกมือนึงเนี่ยชัดเลยนะคะ

อีกนิดนึงก็เข้าเข้าเท้าเขาแล้วมั้งคะมือเนี่ยวางใกล้แบบ
อื ม อืม ใช่นะคะ
ซึ่งนี่แหละค่ะเขาก็ทำท่าทำทีว่า
มาเลือกเสื้อผ้ามุมตรงข้ามกันนะคะกับผู้หญิงคนนี้
แต่จู่ก็ซุดตัวลงไปนั่งโดยที่ในมือข้างขวาเนี่ย
โทรศัพท์มือถือเอาไว้สอดมือเข้าไปถ่ายคลิปใต้กระโปรง
ชนิดที่เหยื่อสาวไม่ทันได้ระวังตัวนะคะ
ที่ผู้หญิงคนนี้จะขยับตัวเดินออกมา
จึงทำให้เขาลุกขึ้นแล้วก็ทำทีเป็นเดินเลือกเสื้อผ้า

โดยที่ชายคนนี้เนี่ยไม่รู้เลยว่าในทุกอิริยาบทนะคะ
เขาถูกบันทึกภาพเอาไว้จากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ในร้าน

เห็นโต้งเลย จับกันชัด

แชร์ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยพวกโรคจิตแอบถ่ายตามห้างสรรพสินค้าค่ะ
เขียนบอกว่าเตือนภัยสาวที่ชอบใส่กระโปรงสั้น

ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังเมืองหนองบัวลำพู
มีชายโรคจิตแอบถ่ายใต้กระโปรงขอให้ระวังกันด้วย
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ออกไปจำนวนมากนะคะ
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมาย

อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ชายคนนี้ก็ดูรูปร่างหน้าตาดูดีนี่
ไม่น่าจะทำแบบนี้เลยนะคะ
นี่แหละเนาะเขาบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจใช่ไหม
บางคนดูดีก็ทำอะไรที่ดูแล้วไม่ดี
ใช่ค่ะบางคนดูแล้วเอ๊ะน่ากลัวจัง

อย่าดูคนจากภายนอก ถูกต้องนะคะ